การแสดงหุ่นของไทยมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาและได้เปลี่ยนแปลงมาหลายยุคหลายสมัยมีหลายรูปแบบจนมาเป็นหุ่นที่มีกระบอกไม้ไผ่เป็นลำตัวภายในเรียกว่าหุ่นกระบอกเคลื่อนไหวเฉพาะส่วนศีรษะและมือ
การบรรเลงเพลงประกอบการแสดงละครหุ่นกระบอกใช้วงปี่พาทย์ธรรมดาแต่ได้เพิ่มเติมซออู้กลองต๊อกและแต๋วซึ่งเป็นเครื่องดนตรีของจีนเข้ามาด้วย
หลังจากโหมโรงแล้วและเริ่มบันเลงเพลงวาหุ่นตัวในโรงจะออกมาร้องเพลงช้าปีนอกและปีตลิ่งนอกซึ่งเป็นบทไหว้ครู
จบแล้วปีภาษจะบันเลงเพลงรัวสามลาให้หุ่นนายโรงเข้าฉาก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน